เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สงกรานที่พิจิตรนะครับ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า เมษายน

ที่มีกลุ่มวัยรุ่นเขาฉุดผู้หญิงอายุสิบแปดปี
ท้ายรถกระบะและข่มขืนกระทำชำราว

ตำรวจเตรียมที่จะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสองคน

โดยผู้เสียหายและพยานสามารถชี้ตัวผู้ต้องหาได้
แบบชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าเบื้องต้น
ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองพิจิตร
รวบรวมพยานหลักฐานต่างออกหมายจับ
ผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มอีกสองคนนะคะ
ได้แก่นายไพโรธน้อยโชอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

และนายกฤษณะเกษรอายุ ยี่สิบ ปีแต่ยังไม่ได้ตัว
ทั้งหมดเป็นชาวตำบลหนองปลาไหล
อำเภอวังไสภูลจังหวัดพิจิตร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายทหารพระธรรมนูล
ได้นำตัวพลทหารเกียรติศักดิ์แก่นพล
และพลทหารก่อเกียรติบุญช่วย
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ไปให้ผู้เสียหายและพยานชี้ตัว
รวมถึงให้ตำรวจได้สอบสวนทั้งคู่นะคะ
คดีนี้ก็คือเป็นคดีที่ร่วมกับผู้ก่อเหตุ
ฉุดหญิงสาวอายุสิบแปดปีไปข่มขืนที่ท้ายรถกระบะสี่ประตู
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบริเวณงานถนนเข้าตัง
ช่วงเทศกาลสงคราน สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายและพยานชี้ตัวผู้ต้องหาที่ไปยืนปะปน
กับกลุ่มวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คนได้อย่างถูกต้อง
แต่ผู้ต้องหาทั้งคู่ยังคงให้การภาคเศษ
พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหา
เสร็จสิ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นนายทหารพระธรรมนูล
ก็นำตัวกลับไปที่ค่ายทหารทันทีนะคะ